เห็นคลิปนี้แล้ว งง ชอบมาก

วัน อ่านะฮะเดี๋ยวไปฟังคลิปที่เขาทำให้มีชื่อเสียงก่อนลองดูก่อน
สาวเพชรบุรีต้นฉบับคัทยามารสี

คุณหมอสาวสวยของโรงพยาบาลบุรีรำโชว์ลูกคอระหว่างที่คนมาฉีดวัคซีน

นี่ถ้าให้นั่งรอสังเกตการณ์สามสิบนาทีนะขอรอสักสองชั่วโมง

คือยอดคนชมคลิปนี้ถล่มทลายเกือบล้านคนแล้วแน่นอนว่าชาวเน็ตอยากรู้จัก

ปุ๊บนะฮะไปที่โรงพยาบาลบุรีรำครับโรงพยาบาลบุรีรำครับ
หมอปุ๊กหรือแพทย์หญิงนัทธริดาบันเทิงใจ

เองเลยนี่ดูนามสกุลท่านก็มีความสุขแล้ว
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นคุณหมอประจำตึกศัลยกรรมกระดูกนะครับ

หมอปุ๊กเล่าบอกว่าเพิ่งจบมาหมาดค่ะ
แล้วก็มาประจำอยู่ที่นี่เพราะเป็นบ้านเกิด
โอ้โหสำนึกรักบ้านเกิดด้วยนี่นะฮะ
สาเหตุที่ร้องเพลงในวันนั้นคือจะเลิกงานอยู่แล้ว
มีพี่พยาบาลในห้องฉีดวัคซีนบอก
หมอหมอร้องเพลงให้หน่อยเหนื่อยมาทั้งวันเลยอ้อนแหละดูออกนะครับ

คุณหมอเคยประกวดร้องเพลงเป็นแชมป์ยี่สิบสมัย
ของรายการดวนเพลงชิงทุนของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
เมื่อครั้งที่เรียนแพทย์ปีสามได้รางวัลชนะเลิศมา
แล้วก็พิเศษสำหรับแฟนไทยรัฐทีวีครับ
ร้องสดๆกันไปเลยฮะ ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว
อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส
ได้เป็นเสมือนดวงตา
คอยส่องมองเธอด้วยแววตา
แห่งความภักดี
โอ้โหเสียงแบบละมุนมากเลยอะ
ฟังแล้วอยากจะเข้าสู่วิมารดิน
แต่สิ่งที่สำคัญที่คุณหมอปุ๊กบอกก็คือ

จะได้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครับ

ฟังเพลงด้วยลูกชิ้นยืนกินด้วย
ครบเลยแต่เขาให้ไปไม่ได้ตอนนี้